เชื่อไหมครับว่ามันทำให้คุณลุงท่านหนึ่ง

นึกถึงบ้านใต้ถุนนะฮะใต้ถุนสูงหน่อย
ปรากฏว่าจังหวะถอยไปครับ รถมันดีดครับคุณผู้ชม
มันดีดหรือมันถีบเนี่ยตัวของท่าน ชนกับเสาบ้าน
เสียชีวิตเลยครับ นี่แหละเหตุเกิดในบ้านพักหมู่สิบเอ็ดนะครับ ค่ะ
ตะบนท่าขุนรามอำเภอเมืองกำแพงเพชร
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ยกสูงแบบนี้ครับใต้ถุนบ้านพบศพนายสมบุญขัดสาย
อายุห้าสิบเก้าปี นอนเสียชีวิตอยู่ที่ข้างเสาบ้านครับ
มีรถไถแบบเดินตามหรือที่เขาเรียกว่ารถอีต๊อกเนี่ยนะเนี่ยฮะ
ศพคุณลุงอยู่ตรงนี้ คือจอดอยู่ข้างศพเลย
น่าเวทนาฮะ ลูกชายเล่าบอกว่าพ่อเนี่ยอยู่กับลูกชายสองคนนะ
ขณะเกิดเหตุเขาหลับอยู่บนบ้านก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรกับพ่อตอนไหน
ลงมาจากบ้านเอ้าพ่อนอนอยู่ซะแล้วนะครับ
ถูกไอ้ด้ามจับของรถไถเนี่ยนะฮะดันร่างอยู่นะครับ
คือด้านบน คือดันติดกับตัวด้านบนของเสาบ้านอะ
จึงรีบขยับรถครับแล้วเอาพ่อลงมาแต่บอกว่าพ่อเสียชีวิตแล้วฮะ
เสาข้างบ้านมีรอยกระแทกให้เห็นนะฮะนี่ครับคือต้องกระแทกแรงล่ะเนี่ยครับ
เห็นเป็นรอยกระเทาะเลย ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเล่าบอกว่าปกติผู้ตายจะนำรถไถเดินตามหรือรถอีต๊อก โอ้โห
ถอยนะเข้า ใต้ถุนนะครับ คือซึ่งการถอยจะเร็วและแรงนะครับ
กว่าการเดินหน้าซึ่งจะต้องใช้ความชำนาญในการขับรถชนิดนี้ควบคุมรถชนิดนี้เป็นอย่างมาก
หลายคนที่เคยขับรถแบบนี้นะครับเวลาเลี้ยวหรือเวลาถอยเข้าถอยออกเนี่ย
มันจะตีโค้งลำบาก ทั้งนี้อยู่ที่ว่ามีท้ายพ่วงหรือเปล่าแล้วชำนาญแค่ไหน
ตำรวจนะครับให้อาสากู้ภัยข่าวภาพนะครับกำแพงเพชรเนี่ย
นำร่างผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรสาเหตุอีกอีกครั้งหนึ่งก่อน
แล้วก็มอบศพให้ญาติไปบำเพ็ญกุศลต่อไปต้องขอแสดงความเสียใจตั้งแต่ข่าวแรกเลยนะฮะเนี่ยวันนี้
แต่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ก็
อันนี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟังเพื่อต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
สำหรับใครที่ใช้รถประเภทนี้ค่ะ